ต่างสัญชาติกันเลยคันหนึ่งเป็นกระบะคันหนึ่งเป็นซาเล้งฮะ
เหลือเกินจริงมองมาไกลใครก็คิดว่าน่าจะเป็นรถบรรทุก
แต่พอมาใกล้เฮ้ยพี่ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเหรอ
เรียกว่าซาเล้งก็ได้สูงกว่ารถใหญ่กว่ารถเนี่ย
น่าจะ สี่ห้า เท่าเป็นอย่างน้อยครับ
เหตุการณ์นี้คือกำลังบรรทุกขยะรีไซเคิล
เพื่อเตรียมจะไปขายนะครับนี่คือโควิดชีวิตต้องสู้

บรรทุกของเพื่อจะไปขายแบบรีไซเคิลเนี่ย

ขยับต่อแต่ยังต้องอยู่ที่หน้าจอทีวี
เป็นคำว่าคุ้มอีกเหมือนกันแต่ต้องมีคำว่าโคตรนำหน้า

อย่างนี้เลยฮะแถวสัตหีบจังหวัดชนบุรี

ไหวฮะ เขามีการวัดไว้เรียบร้อยแล้วว่าความยาวของความสูงสะพาน นั่นสิฮะ
กับของของเขายังไงก็ไปถึงเพราะว่าเขาเป็นผู้มีประสบการณ์
นี่คือการขนส่งที่ระดับเทพจริง
ค่ะ แบบนี้เนี่ยคือไม่แนะนำให้ทำนะฮะ
เพราะว่ามันจะมีความอันตรายทั้งต่อตัวเองแล้วต่อเพื่อนร่วมทางด้วย
แต่เอาภาพนี้มาฝากกันต่างกรรมต่างวาระ
รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างกับรถกระบะสองคันนี้
มาภายใต้คอนเซ็ปต์เดียวกัน คือ คำว่าคำว่าคุ้มมากๆฮะ ค่ะ
เข้าใจว่าจะต้องทำหากินแต่อย่าลืมคำนึงเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะ